ของเราที่มันสร้างเสียงหัวเราะสร้างเสียงขำในยามเช้าเนี่ย
ในเรื่องของการเดินนั่งยืนนอน
เฮ้ยแต่ละจังหวะแต่ละท่าทางมันขำ

ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาสลัดสะบัด
ไปตามจังหวะให้ชีวิตคลื้นเครง
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนสถานการณ์อะไร
บอกเลยว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนไหวแน่นอน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยรวบรวมดาวเต้นเส้นจังหวะมาให้ดู
เริ่มกันที่ดาวเต้นเนธนารีคนนี้
จะแดนส์ยับจัดเต็มกันแค่ไหนไปดูกันครับ
แหม ไม่รู้ว่าน้องเขาเนี่ยตกลงจะกินหรือจะเต้นหรือจะร้องเพลงกันแน่ล่ะครับเนี่ย
แต่บอกเลยว่าโยกแรงแซงวิชาแบบนี้เนี่ยเกรดสี่จะไปไหนซะละเนี่ย
ไปต่อกันที่ดาวเต้นนักเรียนเซียมเพราะคุณครู
จะออกสเต็ปเซียนจัดชัดเจนขนาดไหนไปชมกันครับ One two three let's go อะอะอะอะชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิ แมนแมน ครูก็เต้นมัน number one ไม่มีใครเกินล่ะครับ

กลุ่มนี้บอกเลยว่าสเต็ปดีจังหวะเด็ดเพราะน้องเขาเปลี่ยนจากพรีเซนต์งานเป็นพรีเซนต์ท่าแบบนี้ล่ะครับ

ษาแก๊งนี้โก้แน่นอนครับ
ปิดท้ายด้วยการออกลีลาแบบไม่มีอุปสรรคใด
มาขวางกั้นแม้แต่เพื่อนข้างก็ต้องยอมสยบให้
งานนี้เนี่ยยกให้เป็นดาวเต้นเพราะสเต็ปคุณพี่เขาเป็นแบบนี้นี่แหละครับ
ตีรังกาม้วนแรงขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่าเครื่องในของคุณพี่เขายังดีอยู่ใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
วานเพื่อนรอบข้างดูแลสุขภาพคุณพี่เขาด้วยนะครับ

คือคนมันมีดนตรีในหัวใจอยู่ที่ไหนก็เต้นได้

ยังดีอยู่แต่แขนหัก

คือเขาต้องเป็นคนที่ผ่านการฝึกฝนมานะ
ไม่ใช่ว่าเราอยากจะไปทำตามแล้วก็ไปแบบว่าทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
อันนี้คือต้องเป็นคนที่มีความชำนาญในการเต้นมานะคะ